วันนี้มีเวทีเสวนาในหัวข้อหยุดแบ่งคั่วฟังเสียงประชาชนก่อนจัดตั้งรัฐบาล
โดยมีตัวแทนองค์กรสื่อมวลชนและนักวิชาการ
สะท้อนมุมมองที่อยากเห็นการเมืองไทยในการเลิกแบ่งคั่ว
ด้วยการใช้คำว่าประชาธิปไตยหรือพระเด็จการ
แต่จะทำได้สำเร็จหรือไม่ต้องเริ่มที่ตัวนักการเมืองก่อน
รวมทั้งสื่อมวลชนที่เป็นกรรมการตัดสินในสนาม
อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกรกตด้วยติดตามจากรายงานครับ
ฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายผลิตการ
เป็นคำพูดที่บรรดาพรรคการเมืองชอบใช้

และหลังเลือกตั้งมาแล้วก็ยังถูกใช้อย่างซ้ำๆ
จนเกิดการแบ่งข้างแบ่งคั่ว
ลามมาถึงการจัดตั้งรัฐบาล
ที่ถูกผลักให้ต้องเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ทำให้เกิดปัญหาจำนวนเสียงในการตั้งรัฐบาล
ของทั้งสองฝั่งอยู่ในระดับปริ่มน้ำ

แต่ยากในการบริหารประเทศ

ควรเลิกแบ่งคั่วหรือสร้างวัฒกรรมดังกล่าว

ในการยึดมั่นในระบบรัฐสภา

การตั้งแง่ นะ
ฝ่ายเราคือคนดี อีกฝ่ายคือฝ่ายคนคนเลวร้าย
คือสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีความสุ่มเสี่ยง
ที่จะทำนำพาสังคมสู่ความขัดแย้งนะครับ
เราพยายามเรียกร้องให้ลดการใช้วาทกรรม
เพื่อเหยียดหรือกดอีกฝ่ายให้กลายเป็นคนคนไม่ดี

วงการสื่อเราก็ระมัดระวังอยู่แล้วนะครับ

อันจะทำให้ข้อหนึ่งมันไม่เกิดขึ้นได้
เราร่วมกันวันนี้ก็อยากจะให้การจัดตั้งรัฐบาลนะ
เลิกที่จะทลายขั้วทางการเมือง
ฝั่งหนึ่งเป็นเผด็จการฝั่งหนึ่งเป็นประชาธิปไตย
เพียงเพราะแยกกันตรงนี้แล้วไม่ได้คิดว่า
สถานการณ์ปัจจุบันไปเดินไปถึงไหน
วันนี้เสียงปริ่มน้ำระหว่าง สองร้อยห้าสิบ กว่ากับ สองร้อยสี่สิบ กว่า
บ้านเมืองจะไปไม่ได้ก็เพราะแค่วาทกรรมสองคำนี้นะครับ
ขณะที่นายปริญญาเทวานรมิตกุล
รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
มองว่านอกเหนือจากวาธกรรมที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง
การประกาศผลการเลือกตั้งที่ล่าช้าของกกต.และใช้เวลานาน
ก็มีส่วนไม่น้อยที่ทำให้พักการเมืองโจมตีกันไปมา
รวมถึงความไม่ชัดเจนของสูตรคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อ
ซึ่งทั้งหมดเป็นเพราะคนร่างรัฐธรรมนูลเดินมาผิดทาง

ลดการกระทำที่เป็นการเติมความขัดแย้ง
เช่นการขยายวาธกรรมแบ่งขั้ว
ทอดเวลาออกไปได้ถึงหกสิบวัน
และตัวระบบเลือกตั้งก็ดันไม่สามารถจะรู้ได้อีกว่าข้างไหนได้รัฐบาลเท่าไหร่
นะครับ ก็เลยซ้ำรอยปัญหาหนักเข้าไปอีกนะครับ ในเรื่องของเดิมของเรา
เรื่องการโจมตีกันเรื่องการให้ร้ายกัน
ผมคิดว่าถ้าหากว่าเราช่วยกันในสถานการณ์แบบนี้
ให้ประเทศไทยกลับสู่ประชาธิปไตยอีกครั้งหนึ่ง
และเบื้องต้นคือเราต้องมีสภาผู้แทนราษฎร
เรื่องต่างมันก็มีตามกลับมาได้ครั้งหนึ่ง
นะครับภายใต้ความเห็นต่างภายใต้ความขัดแย้ง
แต่ว่าเราจะสามารถเดินหน้าได้ ถ้าเราว่ากันตาม ตามกติกา
แล้วก็ใช้ข้อเท็จจริงนะครับ ไม่ใช่ใช้ความเกลียดชัง
สุดท้ายกรรมการตัดสินอย่างกกต.
ต้องทำงานให้หนักมากขึ้นเป็นพิเศษ
และต้องพิสูจน์ความเป็นกลางของตัวเองให้ได้
หากอยากให้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้หยุดลง
เพราะถูกมองว่าเป็นผู้ร่วมเล่นเช่นเดียวกับพรรคการเมืองไปแล้ว
จึงต้องดึงศรัทธากลับมาให้ได้